เรื่องสายงานพิธีกรที่แบบว่าฝีปากกล้าจริงหลายคนบอกเลยว่า
พศนี้ต้องหนุ่มกัญชัยเท่านั้น
ต้องให้เขานะคือเอาอยู่ทุกเคสทุกเรื่องแต่คุณผู้ชม
อย่างว่าเหรียญมันยังมีสองด้านเพราะฉะนั้นถ้ามีคนรักอาจจะมีคนเกลียดตามมาก็ได้นะคะ
นี่แหละค่ะหลายคนช่วงนี้เขาบอกว่าบางช่วงบางตอน
อาจจะมีบางอย่างบางเคสมันไม่ถูกใจในการทำหน้าที่บทบาทพิธีกรของพี่หนุ่มนะฮะ
งานนี้ก็มีลือกันบอกว่าพอมันเจอกระแสข่าวด้านลบมาอย่างนี้
พี่หนุ่มหมดกำลังใจเหมือนกันนะอาจจะเลิกทำรายการไปเลยก็ได้
เพราะฉะนั้นค่ะพี่สื่ออย่างพวกเราไม่รอช้าเจอพี่หนุ่มกัญชัยในงานอีเวนต์เมื่อวานพอดีเลย
ถามชัดเลยพี่หนุ่มเอาจริงพี่หยุดเลยไหมหยุดจริงไหม
พี่หนุ่มก็พูดชัดเจนนะคะบอกว่าตอนนี้เฮ้ยมันหยุดไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ท้อด้วยค่ะ
แต่ถามว่ามันมีอารมณ์บ้างไหมไอ้เหนื่อยเนี่ยนะมี
แต่ยังถอดใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาเองตั้งใจจะทำงานตรงนี้ไปอีกนานเลย
ส่วนเรื่องกระแสที่โจมตีเข้ามาในช่วงนี้พี่หนุ่มบอกเข้าใจนะว่าคุณผู้ชมเนี่ยคาดหวังไว้สูง
ว่าอยากจะให้ตัวเองเนี่ยเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ถามให้มันตรงใจถามให้มันโดนจุดนะ
ซึ่งเมื่อไม่เป็นอย่างที่ต้องการในบางประเด็นก็เลยเกิดเป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจกัน
มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องธรรมดาที่ตัวเองอยู่ตรงนี้ต้องรับมือให้ได้
ฟังความรู้สึกของพี่หนุ่มกัญชัยค่ะ
ณวันนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ถามว่ายังต้องทำอยู่ไหม
ก็คงยังต้องทำอยู่นั่นแหละนะครับแต่ถามว่างานเลี้ยงมันมีวันเลิกลาไหม
มันก็ต้องมีวันเลิกลาวันหนึ่งถูกไหมฮะแต่ไม่ได้เป็นวันนี้
เราแค่พยายามจะหาวิธีปรับจูนมากกว่า
เราก็จะหยิบเอาสิ่งที่หลายคนเนี่ยกำลังพูดถึงเราว่า
เฮ้ยทำไมเราไม่ทำแบบนี้ไม่เป็นแบบนี้
เราก็จะหยิบตรงนี้ มาเป็นสิ่งที่เป็นกระจกในเราที่เราต้องมาแก้ไขมันต่อไปในครั้งหน้า
ผมว่าผมแข็งแรงพอกับการที่จะจะจะต้อนจะต้อนรับคำด่าของคน
ผมไม่ใช่คนน้ำเต็มแก้วที่ใครพูดอะไรมาว่าอะไรมา
แล้วผมต้องระเบิดหรือต้องแบบอะไรมาผมไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น
ผมเองมาอยู่ตรงจุดที่ผมเข้าใจทุกคนทุกคนคาดหวังกับตัวผม
ที่อยากจะให้แบบทำอันนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้อะไรอย่างนี้
แต่บางอย่างผมก็ต้องต้องกราบขออภัยจริงนะครับ
ผมเองก็พยายามสุดความสามารถเหมือนกัน
ถ้าอันไหนที่มันไม่ทำให้ไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยจริง
แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมหลายเคสร้อนในเมืองไทยเนี่ย
เหมือนเราก็ฝากความหวังไว้ที่พี่หนุ่มเหมือนกัน
หวังว่าพี่หนุ่มจะเป็นตัวเปิดแล้วก็คลี่คลายปัญหาต่างได้
แต่ก็อย่าลืมไปคุณผู้ชมพี่หนุ่มก็คนธรรมดา
โดยเฉพาะลูกสาวอย่างน้องมายูเนี่ยโอ้โหคุณพ่อทำงานขนาดนี้เวลาที่จะมีให้ลูกเนี่ยมันเป็นปัญหาหรือเปล่า

บอกว่าโอ้โหตอนนี้แทบไม่มีเวลาให้ลูกเลยค่ะ
แต่โชคดีที่อะไรเมียดี
พี่เมย์นี่แหละทำหน้าที่ภรรยาและแม่ของลูกได้ดีมากเลยค่ะ
และที่ดีใจไปกว่านั้นก็คือลูกสาวเข้าใจว่าคุณพ่อทำอะไร
ดังนั้นเจ้าตัวก็เลยทำงานได้เต็มที่
แล้วถ้ามีเวลาเมื่อไหร่ชดเชยให้กับลูกสาวคนนี้อย่างเต็มที่ค่ะ
มายูเป็นเป็นเด็กที่น่ารักตรงนี้คือเขาจะเข้าใจนะฮะ

เรา รู้สึกแย่ไหมกับลูก
เราแย่นะรู้สึกเสียใจกับการที่เราแบบไม่ได้มีเวลาให้เขาเลยอะไรอย่างนี้
แต่คือแน่นอนมันก็ต้องเป็นไปตามบริบทของชีวิตที่เราเราเลือกที่จะเป็น

รูปมายูจะลงรูปหนึ่งพี่ก็ต้องขออนุญาตเขาว่าเออ
มายูป๊าขอลงรูปนี้ได้ไหมลูก

เขาไม่ชอบก็ไม่เอาไม่อยากให้ลงก็เราก็ไม่ลง

ให้เขากลับมารู้สึกว่าเฮ้ยมึงไม่ชอบ
อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับไปไปละเมิดสิทธิ์เขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ทำ เออแต่น้องมายูก็เป็นเด็กน่ารักนะแล้วก็เข้าใจอย่างที่มีในคลิปที่เขาแชร์กันเยอะๆในโลกโซเชียลอะที่พี่หนุ่มกรรชัยถามว่าพ่อทำงานที่ไหนอะ
งานช่องสามรายการอะไรโหนชิงช้า เขาเข้าใจเข้าใจ เข้าใจแหละ เออก็น่ารักดีนะคุณผู้ชมนะ